อันนี้ข้อเท็จจริงเรายังไม่รู้ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า
เดี๋ยวต้องรอมีใครต้องมีการ ทางทางทางหลวงทางอะไรก็ต้องที่เกี่ยวข้องกับการปิดเปิดไฟก็ต้องออกมาชี้แจงด้วยเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ตอนนี้สังคมก็สงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับภาพนี้
ก็ต้องไปว่ากันนะฮะแต่ตรงนี้ตำรวจเองก็ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีการ สงสัยในเรื่องประเด็นนี้นะพี่ว่านะ
ภาพถัดไป นะฮะภาพ
ถัดไปก็จะเป็นอะสี่ทุ่มหกนาทีภาพนี้คือจะเห็นข้างหลังเป็นแซนเห็นไหมฮะ ค่ะ
คืออันนี้กระติกก็นั่งหันหน้ามาที่หัวเรือนะครับแตงโมเป็นคนถ่ายย้อนลงไป
ด้านหลังเห็นลิฟต์นู่นน่ะนั่นคือ นั่นคือแซน
เหตุการณ์นี้ถ่ายตอนห้าสี่ทุ่มหกนาทีหลังจากนี้อีกประมาณสักยี่สิบนาทีสามสิบ

ภาพนี้คือภาพสุดท้ายที่ตังโมเป็นคนถ่ายไว้

เมื่อกี้ขอย้อนกลับไปภาพเมื่อสักครู่นี้นะฮะ ย้อนกลับไปสักครู่นี้ฮะ
ภาพนี้สี่ทุ่มหกนาที

ส่งเบอร์บัญชีมาเดี๋ยวจะโอนเงินให้ต่างนานา

โทษนะภาพนี้ตอนนี้คือสามทุ่มห้าสิบหกนาที

แต่อันนี้บังเอิญว่าพอพอมันจบรายการ

พี่หนุ่มได้ดูใช่ไหม ที่หนูส่งไปหา ได้ดูแล้วอ่า
อันนี้เห็นไหมมันเวลาเดียวกันค่ะเนี่ยนะ

ไอ้ด้านหลังที่รถเมย์เป็นคนส่งไลน์มาบอกพี่

คือถ้าเป็นในอินสตาแกรมเนี่ยปกติข้อความที่ส่งใน inbox ค่ะ
มันสามารถที่จะเลื่อนไปทางซ้ายแล้วมันจะเห็นเวลา
เป็นแบบข้อความแต่ละข้อความว่าใช้เวลาตอนไหน

เราจะเห็นเป็น๒๑นาฬิกา๕๖นาที

ก็จะเห็นเลยว่าที่คุณแตงโมตอบมาน่ะ

มันบอกได้ค่ะพี่ตอนแรกหนูก็ไม่เคยรู้
ชาวโซเชียลบอกแม้กระทั่งเวลา

ชาวโซเชียลยังบอกเลยว่ามันสามารถเปลี่ยนเวลาได้ด้วยซ้ำ

ดังนั้นเรื่องไทม์ไลน์คนก็เลยสงสัยกันเยอะ
นี่แหละค่ะว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น
กับตรงนี้เพราะว่าในตอนนั้นที่เราดูกันไป
ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีเนี่ย
ในข้อความนั้นคือคุณตังโมตอบมาบอกได้ได้แป๊บ

หลังจากนั้นไม่นานก็คือมี
ข่าวออกมาว่าเกิดอุบัติเหตุแล้วคุณแอนนาก็ส่งไปอีก

เดี๋ยวต้องให้ให้ดูเพราะเมื่อวานได้บอกพี่หนุ่มไป
ก็บอกคุณแอนนาว่าแบบลองเลื่อนซ้ายดูหน่อย
ว่ามันเป็นตอนกี่โมงกันแน่อะไรอย่างนี้

สมมุติว่าอะผมคุยเอากับใครดีอะเดี๋ยวมันผมมันหลายคนว่ะ

ต้องเป็นในอินบ็อกซ์ไอจีนะคะ

มีเพื่อนคุยเยอะด้วยดู เดี๋ยวนะ คุยกันเยอะมากเลยอะ อ่าอะโอเค ไม่ได้อีกเว้ยอยู่
ไหนวะเนี่ยเดี๋ยวนะ อะเจอแล้วอะได้แล้วอะอะสมมติผมคุยกันนี้ เอาภาพหนูไหม

โมดแล้วกันอันนี้มันมีภาพอยู่ นี่ นี่นะฮะ อ่าสมมติเป็นอย่างนี้
นะเนี่ยนะคุยอย่างนี้นะ เราเห็นเวลารวมข้างบนนะคะเป็นเวลาเดียวกันอยู่ อ่าข้าง
เนี่ยสิบหกนาฬิกาสามสิบหกนาทีถูกไหมฮะอ่าแต่พอเราเลื่อนอย่างนี้ปึ้งมันมี
ข้างหลังเห็นป่ะ เห็นป่ะ เนี่ย สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้า สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสามมันจะเห็นเวลา
เข้าใจไหมอันนี้สิบหกนาฬิกาสามสิบหกถูกไหม แต่เวลาคุยจริงๆเนี่ย เวลามันอยู่มันนี้ มันจะมีไล่เรียงเห็นไหมสิบ ค่ะ
นาฬิกายี่สิบสาม มันจะมีบอกเวลาไว้ข้างหลังนี้ ซึ่งณเวลานั้นน่ะ ที่เราผมผมกดดูตอนแรก อ๋อมันมีจริง

แต่พอไปเลื่อนดูแล้วอะแตงโมเนี่ย

แอนนาส่งไปตอนที่เขาถ่ายรูปกันพอดี
คือสามทุ่มห้าสิบหกนาที แต่แตงโมตอบกลับมาประมาณสี่ทุ่มนิด ค่ะ
นิด อืมก็คือหลังจากนั้น
หลังจากนั้นแต่ก่อนที่จะถ่ายรูปสุดท้าย
ให้กับทางเพื่อน กับทางกติก

เมื่อกี้ลองเปิดภาพคุณกติกรูปสุดท้าย
ตอนหลังจากสี่ทุ่มไปแล้วได้ไหมคะสี่ทุ่มหก

หรือสี่ทุ่มสิบสามนาทีไม่แน่ใจ
เดี๋ยวเราเปิดภาพกลับไปสี่ทุ่มหกนาที อ่านั่นประมาณก่อนหน้านั้น
ประมาณก่อนหน้านั้นผมได้เลื่อนดูแล้วผมได้เลื่อนดูแล้วว่า เวลาสุดท้ายที่แตงโม

ที่มีการพูดคุยกันเนี่ยนะอย่างเช่นเออไม่ใช่โทษนะ
ไอ้เวลาของไทม์ไลน์ที่เดินทางในภาพถ่ายมันเปลี่ยนได้
เรือลำนี้ใช้ความเร็วเท่าไหร่อยู่ตรงจุดไหนบ้างเวลาไหนที่อยู่ตรงจุดนั้น
เขามีการเทียบเคียงแน่นอน อ่าอันนี้คือคือเดี๋ยวจะมีความชัดเจนออกมาให้เห็นแน่ๆ ค่ะ
เรือตีโค้งตรงไหน อ่าคือตีโค้งจังหวะนี้ถ้าที่ผมทราบมาตีโค้งเนี่ยมันน่าจะอยู่ในเวลาเดียวกับที่ทางนักตกปลา
เขาเห็น คือตอนที่กลับมาช่วย กลับคือเหมือนกลับเรือแล้วไปพยายามจะไปตามหา
ค่ะเขาว่าอย่างนั้นนะว่ามันตรงกันแบบนั้นเดี๋ยวต้องลองไปดูเอง
อืมคือแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ความน่าสงสัยความมีพิรุษมันก็ยังมีอยู่ไง
อืมถูกไหม ใช่ มันเลยกลายเป็น ต่อให้ต่อให้ทำ
แต่ก็ไม่เข้าใจว่าแล้วทำไมต้องทำตัวหน้ามีพิรุธแบบนั้น อืม

ใจทุกคนก็ถามหมดว่ามันมีคำว่าทำไมหมดเลย
มันไม่มีความหายสงสัยในข้อต่าง
หลายข้อที่คนก็อยากจะถามอยากจะรู้

คนก็เลยยิ่งไปกันแบบสงสัยแล้วก็จับพิรุษ
จับข้อนั้นมาปฏิปต่อข้อนี้กันจนแบบมันมีหลายๆประเด็นที่เกิดขึ้นมานะปัจจุบันนี้ด้วยนะคะ อืม